เรื่องเป็นคลิปที่แชร์กันมากบนโลกออนไลน์
คราวนี้เป็นเหตุการณ์ของคุณลุงคนหนึ่ง
ที่ก็เป็นคุณลุงที่มีจิตใจดี
เดินเก็บขยะตามถนนนะคะ

คุณลุงจะเดินเดินเหินไม่สะดวกเหมือนเมื่อก่อนครับ
แต่ก็ยังเดินหน้าเก็บขยะอย่างต่อเนื่องค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพที่แชร์กันมากบนโลกออนไลน์
คุณลุงท่านหนึ่งเดินถืออุปกรณ์คีบก้นบุหรี่

คุณสุดแต่ใจจะไขวคว้านะคะ
ได้โพสต์ภาพพร้อมกับกล่าวว่า
ทุกเช้าเนี่ยเป็นเวลาเกือบสิบปีแล้ว
เห็นคุณลุงท่านนี้นี่แหละเก็บขยะริมทางทำทุกวันนะคะ
คุณลุงจะเก็บอยู่แถวมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช

แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นชัดคือ
ปัจจุบันนี้คุณลุงก้าวขาได้ช้าลงกว่าแต่ก่อน

เลิกทิ้งก้นบุหรี่ตามพื้นเถอะครับ
ใครที่อยู่แถวมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
คุณลุงเนี่ยจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก
ก็ช่วยกันรณรงค์แบบนี้นะคะ
ซึ่งหลังจากที่คุณสุดแต่ใจจะขวายคว้าเนี่ย
โพสต์ข้อความนี้โพสต์ภาพนี้ออกไป
ก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมคุณลุงเป็นจำนวนมากเลย

เป็นอีกคนที่ชอบทิ้งก้นบุหรี่ออกนอกรถ

ขี้บุหรี่ของเราที่เราคิดว่าเล็กน้อยเนี่ย

มีคนต้องมาตามล้างตามเก็บแบบนี้นะคะ
ก็สัญญาว่าจะไม่ทิ้งแล้ว

นี่สิคนทำดีที่ไม่หวังดัง

ชมคุณลุงที่ไม่เคยหยุดทำประโยชน์

ก็ทำให้ชีวิตของเรามีความสุขได้เหมือนคุณลุงท่านนี้เหมือนกัน
ไม่ต้องยิ่งใหญ่ไม่ต้องว่าทุกคนจะต้องแบบ
ชื่นชม ให้รางวัลเลยไม่ต้อง ฉันทำด้วยใจ ยิ่งเออ ใช่ไม่ต้อง
ต้องแบบว่าเป็นทุกอย่างที่ยิ่งใหญ่เรามีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของเรา
ก็สร้างแรงบันดาลใจให้ในการใช้ชีวิตได้ด้วย